วันวาเลนไทยมันก็ต้องมีของขวัญ
ของขวัญประจำวาเลนไทยมันก็คือ

คือใครจะซื้อก็ซื้อดอกเล็กหน่อย
คือแม่ค้าบางที่บางจังหวัดนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็ยอมขายขัดทุนดีกว่าขายไม่ได้
เอาไปดูบรรยากาศกันหน่อย

ย่านตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวง

ธรรมดามันจะต้องมีคนแน่นยืนต่อคิวกันหน่อยใช่ไหม
คือเขาบอกว่ามันไม่มันไม่คึกคักถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้ายังคงนำช่อดอกไม้ที่จัดช่ออย่างสวยงามมาวางไว้หน้า
ลูกค้าเลือกนะครับแต่ก็ไม่มีคนมาซื้อมากนักคือปีนี้เนี่ยมีการจัดช่อดอกไม้แบบราคาเขาเรียกว่าราคาจับต้องได้อะ
เริ่มต้นถูกที่สุดในช่อละยี่สิบบาท
ช่อละยี่สิบเองเหรอคะ ช่อละยี่สิบไม่รู้ขายได้กำไรหรือเปล่า
ก็คือมีกุหลาบเพียงดอกเดียวเท่านั้น
จนถึงแพงที่สุดราคาหลักพันบาทก็มี
แม่ค้าดอกไม้เนี่ยบอกว่าปีนี้ลูกค้าซื้อดอกไม้น้อยลงนะครับ
ยอดขายลดลงเหลือแค่ร้อยละสามสิบเท่านั้นโอ้ตายแล้ว
หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว

คือบางช่อตั้งราคาไว้พันสองก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าลูกค้ามาต่อ

ถ้าเกิดว่าเลยช่วงเทศกาลวาเลนไทยไปแล้ว
จะไปขายใครถูกไหมคะก็ต้องกรอบโกยช่วงนี้แหละ
และคำว่ากรอบโกยก็ไม่ใช่ว่ากำลีกำไรจะเยอะนักนะ ใช่
คือดอกไม้เป็นสินค้าอายุสั้นด้วยนะฮะปุ้ยพาไปร้อยเอ็ดหน่อยที่ร้อยเอ็ด
เป็นไงบ้าง ร้อยเอ็ดเชื่อไหมว่าไม่ต่างกับกาดวโรรสที่
เชียงใหม่เลยยอดหายยอดขายเนี่ยหายไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
คุณดูสิโอ้โหนับจำนวนคนได้เลยนะสำหรับลูกค้านะ
เอามานะคนขายจะเยอะกว่าคนซื้ออีกนะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะอืม
คุณผู้ชมบรรยากาศไม่ต่างกันเลยนะคะกับจังหวัดเชียงใหม่สำหรับร้อยเอ็ดนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศแผงดอกไม้ที่ถนนสันติศุกร์
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะปรากฏว่าเนี่ยค่ะมีแม่ค้าจัดช่อดอกไม้มาวางขายหลากหลายรูปแบบนะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าปีนี้เนี่ยยอดขายซบเซานะคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยสำหรับร้อยเอ็ดเนี่ยพ่อค้าแม่ขายบอกว่าจะมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
ไปซื้อกันอย่างคึกคักเลยปีนี้ลดน้อยลงนะคะ
อาจจะเป็นเพราะสองสาเหตุ หนึ่ง โควิดระบาด สอง วาเลนไทน์
ปีนี้มันตรงกับวันหยุดด้วยไงคะหลายร้านก็ต้องปรับไปใช้วัสดุอื่นแทนดอกไม้สด
กุหลาบที่ทำจากรุบบิ้นผ้าช่อดอกช็อกโกแลตนะคะ
แล้วก็ซื้อผ่านระบบคนละครึ่งได้เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วย
ผมพาไปอุดรหน่อยแล้วกันนะฮะยังอยู่ที่อีสานนะครับ ครับ
อุดรเนี่ยที่แผงขายดอกไม้สดปากทางเข้าตลาดปรีชาตำบลหมาแข้งอำเภอ
เขตของอำเภอเทศบาลนครอุดรธานีก็เขตอำเภอเมืองนี่แหละครับนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งหน้าตั้งตาทำช่อดอกไม้กุหลาบนะฮะ
เป็นช่อกุหลาบหลากสีเพื่อเตรียมให้กับลูกค้าที่จะมาซื้อส่งมอบกับคนรักกันต่อนะครับ
ในวันวาเลนไทยแต่ว่าบรรยากาศก็อย่างที่รายงานกันไปเหมือนทุกที่แล้วครับ
นะจริงแล้วเขาจะซื้อกันเมื่อวานเนอะเพื่อเตรียมเอาไว้แต่ว่าวันนี้ก็หวังใจว่าว่าจะมีคนไปซื้อเพิ่มเติมอยู่บ้าง
แต่เมื่อวานก็เงียบเหงาแม่ค้าบอกว่าต้องต้องรอลุ้นวันนี้แหละ
ถ้าเงียบอีกก็คงจะพากันนั่งร้องไห้เขาว่าอย่างนั้นนะ
เพราะว่าลงทุนไปเยอะนะไปซื้อดอกไม้จากเชียงใหม่ขับรถกันไป
หนุนมาในกรุงเทพครับมาปากครองตลาดนะฮะ
ทั้งหมดหมดไปเป็นแสนถ้าขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่งร้องไห้สิครับ
ฟังเสียงแม่ค้าหน่อย ปีนี้ปกติเขาจะมีออเดอร์แล้ว แม่แต่ว่าแต่ว่าจนที่เที่ยงยังไม่มีอยู่เด้ปีนี้เงียบหลาย สงสัยเป็นน้ำโควิดเนาะ จะมีรุ่น

อกไม้เนี่ยเกือบจะนั่งตบยุงเหมือนกันครับยอดซื้อดอกไม้ที่หน้าร้านน้อยลงมาก
ก็เหมือนกับแม่ค้าที่อุดรธานีนั่นแหละแต่โชคดีกว่าหน่อยครับ
เพราะว่ามียอดสั่งจองล่วงหน้าพอจะได้จับเงินอยู่บ้างเขาบอกแบบนั้น
นางสาวธิติมาคูศรีท่านเป็นเจ้าของร้านธิติมาดอกไม้สดในตะบน
ท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีบอกว่า
ปีนี้คู่รักนิยมสั่งดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์คนรักครับแต่เน้นช่อเล็กราคาย่อมเยาราคาประหยัด
แต่ก็ยังมีบางคนนะคือสั่งดอกกุหลาบมาแหละแต่ประดับธนบัตรช่อพิเศษครับ
ไม่เน้นดอกไม้เน้นตังค์นี่นะฮะอย่างช่อนี้นะปุ้ยปุ้ยดูไว้ลูก
ใช้ดอกกุหลาบแค่ห้าดอกนะจ๊ะ แต่มูลค่าเป็นหมื่นเพราะว่าเฉพาะธนบัตรเนี่ย
ก็ฉบับละ หนึ่งพัน บาท สิบ ฉบับแล้วจะปุ้ยจ๋า โอ้ยังไงพี่เรียกชื่อนี่คือจะซื้อให้น้อง
คือพี่ส่งสัญญาณให้ปุ้ยบอกกับคนที่กำลังจะมาให้ว่าอยากได้แบบนี้
อยากได้มากกว่านี้ได้ไหม อะได้ครับผมนะฮะ เออแล้วแต่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตลาดดอกไม้สดอย่างดอก